ข่าวนี้โอ้โหคุณผู้ชมเมื่อคืน

ว่าเป็นแฟน สองพันยี่สิบ ไปหมาด

ปลายปีที่แล้วล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คู่รักต่างวัยแตงโมนิดาแล้วก็คุณนิกคุณาทิพย์ค่ะ

โพสต์ภาพดอกกุหลาบบอกว่าเป็นวันสุขสรรค์แห่งการเลิกลาค่ะ

ดีขอให้เจอคนดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะส่วนคุณนิกนะคะ
โพสต์ว่าตัวเองเป็นคนโสด สองพันยี่สิบ ค่ะ พร้อมกับแจงสาเหตุที่เลิกกันเพราะความ
แต่ก็ไปต่อไม่ไหวจริงและเคารพการตัดสินใจ
ของฝ่ายหญิงนะคะ ก็เมื่อสักครู่พี่แจ๊กรีนก็โทรหาคุณแตงโมนะคะแต่ยัง
จริงไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามนะเป็นเรื่องของ

จะยังไม่ตื่นจริงแหละเพราะว่าตอนช่วงแตงโมโพสต์เนี่ย

ห้า ดิฉันดูเวลาอยู่โอ้ดึกมาก
ก็เป็นกำลังใจให้นะหวังว่าคู่นี้จะเคลียร์กันลงตัว

เพราะว่าหลายคนก็ลุ้นในความรักของคู่นี้อยู่นะ